คุณผู้ชมครับที่สุราชธานีมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในวัด
ขออภัยนะฮะด่าพระทวงเงินเอามานะสามพันเนี่ย
เอามาที่บอกว่าจะให้สามพันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอีกหรือเปล่าครับ

ไปไปไปไปไป ไปก่อน
โอ้โหเกรี้ยวกราดก็ใช้คำว่าเกรี้ยวกราดได้เลย
ใช่ฮะ คือจับใจความได้แค่ว่าประมาณมาทวงเงินนี่แหละ เกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในวัดครับผู้หญิง
รายนี้มาด่ามาโวยพระรูปหนึ่งในวัดนาศาลอำเภอบ้านนาศาล
จังหวัดสุราชธานีเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากผู้หญิงคนนี้รับเงินจากพระไปแล้วนะครับ
ก็ออกจากวัดไปด้วยอาการฉุนเฉียวเห็นไหมกระชากเงินเสร็จปั๊บ

คลิปนี้นะครับถูกวิจารณ์มากในโลกออนไลน์
ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ทำไมถึงมาโวยวายขอเงินจำนวนมากขนาดนี้
แล้วเหตุใดพระถึงต้องให้เงินมีอะไรหรือเปล่า
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับ
ที่วัดนะพอไปถึงก็พบกับเจ้าคณะตำบล

พระจันทร์ขุมขำท่านอายุหกสิบห้าปีแล้ว
พระลูกวัดซึ่งเป็นพระในคลิปนั่นแหละ
บอกกับเจ้าคณะชี้แจงกับเจ้าคณะตำบลบอกว่า
เห็นทำงานรับจ้างอยู่ใกล้วัดนี่แหละ
มักจะวนเวียนวนเวียนเข้ามานั่งบริเวณกุฏิอยู่บ่อยครั้ง
บางครั้งก็ขอเงินไปกินส้มตำบ้าง

ส่วนมากที่เข้ามาจะเมามา
ท่านจึงต้องการให้ผู้หญิงคนนี้กลับภูมิลำเนาในภาคอีสานไป
โดยรับปากว่าจะให้เงิน สามพัน บาทเป็นค่าเดินทาง
แต่ยังไม่ทันได้ให้มาถึงวันนี้ซะก่อนเกิดเหตุซะก่อน
ท่านขอยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องชู้สาวกับศรีกาแต่อย่างใด
เพียงแต่เกิดความสงสารเท่านั้น
แล้วก็เคยให้เงินเล็กน้อยไปด้วยนะครับ

จักกันเฉยๆผมก็อยู่นี่เขาก็รู้จักเขาก็มาเรื่อยเขาก็มาตรงนี้แต่เขาไม่ได้เข้าวัดหรอกเขามากินส้มตำนี่ร้านนี้ส้มตำผมก็เอาเงินไปให้ทีละห้าสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างข้าวเหนียวไก่ย่างพวกนี้แหละ
คณะตำบลท่านก็รับฟังนะแล้วท่านก็บอกว่า
หลังจากนี้คงจะเป็นเรื่องของคณะสงฆ์แล้วล่ะ
ว่าจะต้องตรวจสอบต่อไปอย่างไรเพื่อให้เกิดความกระจ่างในสังคมครับ
โอ้โหค่ะ นะ